ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องราวต่างว่าพิธีกรรมต่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงของการค้นหามันมีอะไรบ้าง
ขออนุญาตให้ข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ก่อนก็แล้วกัน
อันนี้เนี่ยเป็นคำบอกเล่าจากทางคุณปิยลักษณ์ถิ่นแก้วหัวหน้าทีมค้นหาและกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ
คือคุณปิยลักษณ์เนี่ยเขาออกมาอธิบายถึงหลักการของวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับธรรมชาติของคนที่จมน้ำแล้วเสียชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าปกติแล้วพอคนจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยน้ำหนักของคนที่จมไม่ว่าจะเบาหรือหนักแค่ไหนยังไงก็ตาม
มันจะพาร่างหล่นลงไปถึงที่พื้นน้ำแน่นอน
หลังจากนั้นผ่านไปอย่างน้อยเนี่ยสี่ชั่วโมง ร่างก็จะเริ่มมีการอิ่มน้ำคือน้ำมันก็จะเข้าไปในร่างกายมากขึ้นเข้าไปที่ปอดเข้าไปที่กระเพาะอาหารนะคะ
แล้วจากที่นอนอยู่ที่ก้นเนี่ยร่างก็จะเหมือนกับค่อยตั้งขึ้น
กระทั่งสิบสองชั่วโมงก็จะเริ่มลอยขึ้นมาแต่ว่ายังอยู่ในน้ำยังไม่ได้ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำนะคะ
ซึ่งจังหวะที่ลอยอยู่ยังไม่พ้นผิวน้ำนี่แหละช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่จะทำให้ร่างเนี่ยอาจจะถูกกระแสน้ำพัดไปตามจุดต่าง
ตามทิศทางของกระแสน้ำตอนนั้นได้ จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยจะค่อยลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำค่ะ
ปกติอย่างนี้นะครับ ผู้ที่สูญหายไปเนี่ย
มันจะมีระยะเวลากันในการอิ่มตัวของน้ำ
ถ้าลงไปแรกเนี่ยน้ำหนักตัวคนถึงพื้นแน่นอน
สักพักนึงเนี่ย ผ่านไปสักประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยเริ่ม
เริ่มมีการอิ่มน้ำอาจจะค่อยค่อยตัวยังไม่ลอยเลย
อาจจะอาจจะตั้งขึ้นตั้งขึ้นผ่านไปเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงปุ๊บ
ผมว่า เกินสิบสองชั่วโมงปุ๊บเนี่ยผมคิดว่า ลอยอยู่กลางน้ำ
แล้วก็มีโอกาสที่เบา น้ำหนักเบาแล้วก็ลอยตามกระแสน้ำ
พอกระแสน้ำขึ้นก็ลอยขึ้นกระแสน้ำลงก็ลอยลงอย่างนี้ครับ